ที่รถตุ๊กที่ถือว่าก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์บ้านเรา

รถตุ๊กไฟฟ้าขนาด สามถึงหก ที่นั่งเนี่ย

เป็นรถตุ๊กไฟฟ้าต้นแบบ

มาเปลี่ยนให้เป็นรถพลังงานไฟฟ้าแบบนี้
เพื่อจะลดการพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
รวมทั้งยังลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ไร้เสียงจากท่อไอเสียด้วย

และจะทยอยเปลี่ยนจำนวน สองหมื่นสองพัน คัน
ทั่วประเทศภายในเวลา ห้า ปีนะคะ

กระทรวงพลังงานจะสนับสนุนค่าดัดแปลงในอัตราสูงสุดแบบเต็มจำนวน
แต่ไม่เกินราคากลาง สามแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน
ต้องผ่านคุณสมบัติที่กำหนดไว้ค่ะ
จะต้องนำรถตุ๊กคันเก่ามาให้กลุ่มวิจัย
เพื่อการอนุรักษ์พลังงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีดัดแปลง
ส่วนคันที่ สิบเอ็ดถึงร้อยเนี่ยกระทรวงพลังงานจะสนับสนุนค่าใช้จ่าย
สำหรับการดัดแปลงร้อยละแปดสิบห้า
แต่จะไม่เกินราคากลางตามสเปครถสูงสุด สามแสน บาทต่อคัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ระบุว่ารถตุ๊กไฟฟ้าร้อย
รถตุ๊กไฟฟ้าร้อยคันแรกเนี่ยนะคะ จะเกิดผลประหยัดพลังงานรวมแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง พันตัน

จนถึงสิ้นแผนอนุรักษ์พลังงานในปี สองพันห้าร้อย
ก็จะประหยัดพลังงานได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า พันตัน เทียบเท่ากับน้ำมันดิบต่อปี
ค่ะ รู้แล้วว่าตุ๊กเนี่ยมันเป็นรถเทคโนโลยีเก่านะ

เพราะว่าถ้าขืนยังปล่อยเสียงยังเสียงดังปล่อยพิษมากเนี่ย
ผมคิดว่าต่อไปอาจจะต้องยกเลิกการใช้ตุ๊ก
เพราะว่าถือว่ามันไม่เหมาะสมในการใช้ในเมือง
แต่ว่าขณะเดียวกันมันก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย

จะได้ใช้กับ ชุมชนได้อยู่ร่วมกันได้
เพื่อจะทำหน้าที่ประมวลผลการใช้งานของรถตุ๊กๆไฟฟ้าแต่ละคันนะคะ
ซึ่งจะสามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถตุ๊กได้
และนำข้อมูลไปวิจัยเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะ